ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านอยู่บ้านเบื่อเนี่ย

แต่งองค์ทรงเครื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหจำลองเหตุการณ์ว่าเนี่ยฉันกำลังจะขึ้นเครื่องบินกันเลยนะคะ

เหมือนอยู่และเนียนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
แถมมีการเปลี่ยนชุดด้วยนะคะไม่ธรรมดา
พร้อมสายสะพายกล้องรูปนะคะเหมือนว่าไปเที่ยวมาแล้วด้วย
มีเสียงประกาศแบบเดียวกับที่สนามบินด้วยนะ
เรียกว่าแบบสมจริงสุดเลยค่ะ
รอกระเป๋าตรงสายพานอะไรอย่างนี้

แบรนด์ดังมากระเป๋ามาเลยนะคะคุณนิวเคลียร์หันศาค่ะ

คราวนี้ค่ะขออุ้มน้องไทก้าเที่ยวไปด้วยเลยละกัน
แต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยแหมเหมือนลูกชายตัวจิ๋วค่ะ
ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่คือมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่
คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นลากกระเป๋ากลับบ้านแล้วกันจ้ะ

แต่อย่าสไลด์เพลินนะคุณแม่นะ
ดูด้วยระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
งั้นเดี๋ยวจะเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าแบบไม่รู้ตัว